โอบจ๋าทำไมแม่โอบไม่ค่อยลงรูปเลยล่ะคะ
ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวมาให้ดู

แฟนคลับแม่โอดโอ้โหก่อนหน้านี้ก็โอดครวนกันนะ
โดยเฉพาะไอจีของแม่เนี่ยโอ้ยไม่โพสต์อะไรเลย
จนทางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถามหาทั้งแม่โอบทั้งลูกแฝดอลินอลัน
เพราะไม่ได้เห็นคลิปน่ารักผ่านไอจีแม่โอบเลยค่ะ
ล่าสุดเหมือนความคิดถึงของแฟนจะส่งไปถึงแม่โอบนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยกลับมาโพสต์ภาพลงไอจีอีกครั้งหนึ่ง
หลังห่างหายไปถึงสองเดือนเต็มเลยคุณ

ไม่ใช่ซึ่งภาพที่แม่โอบลงเอาไว้ค่ะ
ก็เป็นภาพลูกและคุณสามีนั่นแหละ

งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับนะแห่เข้ามา

ไม่ใช่อะไรเขาคิดถึงจริง

เมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาค่ะ

มีลูกจุ๊บแก้มโวยพรวันคล้ายวันเกิดให้
ปิดท้ายด้วยรูปเค้กครอบครัวด้วยค่ะ

แหมครอบครัวเขาพร้อมหน้าพร้อมตานะคุณนะ แต่เข้าใจนะที่แฟนๆจะถามหา

ก็เลยเข้าไม่ได้อยากจะช่วยกรอบกู้อะไรอย่างนี้

ตอนนี้อัพได้เห็นความน่ารักกันแล้วนะคะ